เหนือจากการทำงานของสื่อมวลชนที่อยากจะรู้ความเป็นไปของทีมหมูป่าแล้วเนี่ย
มันก็มีหลายภาคส่วนเช่นทีมที่ผลิตภาพยนตร์
เขียนหนังสือทำสารคดีทำการ์ตูนทำแอนิเมชั่น
คือหลายภาคส่วนเลยเขาก็สนใจกรณีทีมหมูป่าแล้วเขาก็อยากทำออกมา

ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีวิศนุเครืองามก็เลยบอกว่าอันนี้ต้องช่วยกันดู
อาจจะมีการตั้งเป็นคณะกรรมการพิเศษขึ้นมาเลยนะคะ

แล้วก็เมื่อวานนี้ยกหูหาผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
แล้วก็คุยกับทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้วด้วยนะคะ
ว่าให้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสื่อโดยเฉพาะสื่อต่างชาติ
ที่ไปสัมภาษณ์น้องทีมหมูป่าบางคน
แล้วก็ตามไปถึงบ้านแบบนี้ค่ะทั้งที่ขอความร่วมมือไปแล้วนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าสื่อไทยเองก็เข้าใจกฎระเบียบดี
แต่สื่อต่างชาติอาจจะไม่รู้มั้งว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้

แล้วก็ต่างชาติเขาอาจจะไม่รู้โทษของกฎหมาย
เพราะว่าเรามีกฎหมายที่คุ้มครองเด็กอยู่ด้วยนะคะ ครับ
สื่อต่างชาติเขาไม่รู้ว่าเราได้ห้ามอะไรเอาไว้
หรือเราต้องการเตือนระวังอะไร
เขาไม่รู้พิษสงฆ์ของกฎหมายคุ้มครองเด็ก
แต่สื่อไทยเข้าใจเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเกิดปัญหา
เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจในการล่วงล้ำกำเกิน

แต่การไป เข้าข่ายผิดมาตราใดมาตราหนึ่งของกฎหมายคุ้มครองเด็ก

ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเป็นห่วงสภาพจิตใจของเด็กนะคะของทีมหมูป่าทุกคน
รองนายกวิศนุก็บอกว่าตอนนี้เตรียมเสนอให้คณะรัฐมนตรี
ตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจขึ้นมาชุดหนึ่งเลยค่ะ
จะพิจารณาเนื้อหาเกี่ยวกับการผลิตสื่อทั้งภาพยนตร์
หนังสือ สารคดี
เมชั่นคือทุกอย่างที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ทีมหมูป่าอาคาเดมี่ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ย
ก็คือการเซ็นสัญญาสร้างภาพยนตร์กับบริษัทต่างชาติเนี่ยอาจจะไม่เป็นธรรมก็ได้ตรงนี้
ต้องช่วยดูกันหลายภาคส่วน ส่วนประเด็นการ
สัมภาษณ์ทีมหมูป่าของสื่อต่างชาติเนี่ยนะคะก็มีความเห็นจากรองปลัดกระทรวงยุติธรรม
นายธวัชชัยไทยเขียวนะคะเนี่ยค่ะก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ก็ระบุว่าในกระบวนการยุติธรรมมีเหตุผลสำคัญที่ต้องใช้วิธีพิจารณาสืบพยานเด็ก
ไม่ให้เปิดบาดแผลที่อยู่ในตะกอนใจของเด็กและเยาวชน
เนื่องจากอยู่ในวัยที่เปราะบางและต้องได้รับการปกป้องรักษา
ส่วนกระบวนการสัมภาษณ์ของสื่อหรือบุคคลอื่นกับเด็กที่ประสบภัยพิบัติ
แม้ไม่มีกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนแต่ก็ควรนำวิธีกระบวนการยุติธรรมมาเทียบเคียงใช้ได้เท่าที่จำเป็น
ซึ่งที่ผ่านมาประเทศไทยก็สามารถดำเนินการได้เป็นอย่างดีและน่าชมเชยเป็นอย่างยิ่ง
แต่น่าเสียดายที่สื่อต่างประเทศที่เราคิดและเข้าใจว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจ
เรื่องอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กและกระบวนการปกป้องเด็กและเยาวชนเป็นอย่างดีแล้วกลับมีมาตรฐานต่ำกว่าที่คิด
เสมือนขาดสามัญสำนึก ซึ่งมนุษย์ธรรมดาพึงระลึกได้ ขาดความรับผิดชอบ ทั้งที่รู้ว่าประเทศไทยได้วางระบบการป้องกันดูแลและคุ้มครองเด็กผู้ประสบภัยกลุ่มนี้เอาไว้อย่างไร
นี่ค่ะ ก็เป็นความเห็นส่วนตัวจากท่านรองปลัดกระทรวงยุติธรรมนะคะครับ
ก่อกวนถูกรังความ

ทีมจิตแพทย์ไม่สามารถไปดูแลติดตามได้แบบตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เพราะว่าสิ่งต่างเหล่านี้ค่ะบางทีมันไม่ได้เห็นผลสั้นนะ
การที่เราไปคุยไปถามคำถามเดิมๆซ้ำๆอะ
ระยะยาวระยะยาวมันเห็นผลมันอาจจะส่งผลถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าเลยก็ได้นะคะ
ทีนี้เนี่ยก็ควรจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเตือนสำนักข่าว

พร้อมกับมีทีมนักจิตวิทยาจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เข้าไปพูดคุยเพิ่มเติมกับครอบครัวของเด็กทั้งหมดด้วย
ยืนยันว่าไม่ได้เลือกปฏิบัตินะคะระหว่างสื่อไทยกับสื่อต่างชาติ
คือก่อนหน้านี้ญาติของน้องทีมหมูป่าก็เคยถามว่า
เมื่อไหร่จะพูดเรื่องเหล่านี้ได้
เนี่ยค่ะท่านอธิบดีกรมสุขภาพจิตก็แนะนำไปว่าก็พูดได้นะคะ
จริงก็พูดได้ตามปกติแต่ไม่ใช่ลักษณะของการสัมภาษณ์ออกสื่อ
เพราะว่ายังอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังผลกระทบ
เรื่องของการเกิดบาดแผลในจิตใจเด็ก
ซึ่งมักจะเกิดขึ้นในช่วง สี่ถึงหก สัปดาห์ค่ะ
เนี่ยมันระยะยาวไม่ใช่อยู่ดีเกิดขึ้นทันทีปุ๊บปั๊บนะคะ
ดังนั้นช่วงเวลานี้ค่ะสองเดือนนี้ขอความร่วมมือก่อนได้ไหมนะคะ